ฟังแล้วก็เศร้าใจจริงนะคะมีหญิงสาววัยสิบแปดปีชื่อว่าน้องปอย
แต่ออกไปปุ๊บ ไม่กลับมาบ้านสักทีทางบ้านก็สงสัยว่าทำไมหายไปนาน
สุดท้ายน้องปอยคนนี้จมน้ำเสียชีวิตนะคะ
ก็คือน้องปอยเนี่ยเป็นผู้พิการทางการได้ยินและพูดไม่ได้
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่านึกภาพแล้วมันเศร้าใจมากเชื่อว่าตอนที่น้องปอยตกลงไปในน้ำ
คงจะต้องพยายามขอความช่วยเหลือ แต่ด้วยความที่เธอพูดไม่ได้ ครับ
เธอก็ไม่รู้จะส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือยังไงก็คือสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
พอคุณแม่เห็นศพลูกเนี่ยโอ้โห ร้องไห้แทบขาดใจค่ะคุณผู้ชม
นี่นะคะน้องปอยหญิงสาววัยสิบแปดนะคะเป็นผู้พิการทางการได้ยิน
แล้วก็ไม่สามารถพูดได้นะคะ นี่คือร่างไร้ลมหายใจ
จมน้ำเสียชีวิตค่ะเพราะว่าออกไปหาลูกออสหาปลา
ที่คลองคูน้ำท้ายทุ่งนาบ้านหนองนาสร้างอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ก่อนเกิดเหตุค่ะนางสาวปอยออกไปกับน้องพลอย
หลานสาววัยสี่ขวบไปหาลูกออสไปหาปลา
จังหวะนั้นนะคะ นางสาวไฟล์ที่เป็นพี่สาวของปอยอะค่ะ
เห็นว่าเอ๊ะทำไมสองคนเขาหายไปนาน ก็ออกตามหานะคะ
ไปเจอทั้งคู่อยู่แถวแถวจุดเกิดเหตุนี่แหละ
นางสาวไฟล์ก็เลยอุ้มน้องพลอยวัยสี่ขวบกลับบ้านไปก่อน
ปอยบอกว่าขออยู่ต่อนะ ส่งสัญญาณโบกมือค่ะ
ว่าไปก่อนเลยไปก่อนเลยขออยู่ต่อไฟล์ก็พาหลานกลับบ้านไปก่อน
ไปชั่วโมงหนึ่งเธอก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมปอยไม่กลับมาสักที
มันนานเกินไปแล้วนะคะก็ย้อนไปที่เดิมไม่เจอปอยแล้วค่ะ
ก็หาอยู่ตั้งนานสุดท้ายเห็นร่างอยู่ในบ่อน้ำ ครับ
คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับฝ้ายอะค่ะ
เธอก็บอกว่าจุดที่เจอร่างน้องเธอวนหาหลายรอบนะคะ แต่ไม่เจอ
ยกมือขึ้นไหว้อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สักพักหนึ่งเจอกระป๋องน้ำ
อุปกรณ์ในการหาปลาค่ะลอยมา ก็เลยมั่นใจว่าน้องปอยจมน้ำแน่นอน
ครับ ไปสองรอบไม่เจอ แล้วก็อธิษฐานขอให้เห็นน้อง
เลยไปเห็นกระถังของน้องตั้ง ก็เลยก็เลยเดินหาน้องอ้อม ค่ะ
ก็เห็นรองเท้าน้องกับสวิงลอยอยู่ตรงกลางแล้ว
น้องโพสต์เฟซบุ๊ก บอกว่าอยากตาย
น้องโพสต์ก่อน โพสต์ ประมาณสัก บ่าย
ใช่น้องพุทธ ได้เจอศพตอนเย็น ใช่
คุณพ่อคุณแม่ของน้องปอยบอกว่าตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นมากค่ะครับคือก่อนที่จะมารู้ว่าน้องปอยจมน้ำเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
พ่อแม่ก็กำลังรับจ้างทำงานก่อสร้างกันอยู่ไฟล์ไปบอกว่าปอยจมน้ำตาย
ความรู้สึกของพ่อแม่คือหัวใจสลายค่ะ ตอนเช้าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กับแม่บอกว่าก็สังหรณ์ใจแปลกทุกทีก่อนไปทำงานนะคะ
ก็จะหอมแก้มกอดลูกสาวทุกครั้งแต่วันเกิดเหตุไปทำงานสาย
ไม่ได้กอดไม่ได้หอมลูกเลย ไม่คิดว่าลูกจะมาเสียชีวิตแบบนี้
สงสารลูกมากค่ะเพราะว่าก็นึกภาพตอนที่ลูกจมน้ำ
คือยิ่งสงสารจับใจนะคะ คือน้องปอยคงพยายามจะส่งเสียงร้อง ครับ
แต่ด้วยความที่พูดไม่ได้ส่งเสียงไม่ได้
ทำให้ไม่มีใครเห็นไม่มีใครได้ยินอะไร
แล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย นอนอยู่ตรงนี้แหละนอนข้างลูกเลย
เพราะลูกผมคนเดียวนะ ลูกสาวเดียวนะลูกสาว คนสุดท้องผมนะ
ที่น้องปอยจมน้ำเสียชีวิตก่อนหน้านี้เคยเป็นพื้นราบมาก่อนนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ เจ้าของพื้นที่เอารถแบ็คโฮไปขุด
เอาดินไปถมที่เพื่อสร้างบ้าน ครับ
พอฝนตกก็เลยกลายเป็นบ่อน้ำค่ะกว้างสักประมาณสิบเมตรยาวสิบเมตร
แต่ลึกนะคะลึกห้าเมตรได้ น้องปอยคงไม่เคยมาพื้นที่ตรงนี้มาก่อน
ไม่รู้ว่าลึกอาจจะก้าวพลาดตกลงไปแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตค่ะ
เพราะว่าเขาเพิ่งขุดได้ไม่ถึงสามเดือน เพราะว่าถ้าคนในพื้นที่เขาก็ไม่ค่อยมาหากินฝั่งนี้
เพราะมันเป็นที่ที่มีเจ้าของนี่น่าจะไม่รู้ว่าใช่ค่ะน้องน้องคงไม่รู้ว่ามีหนองอยู่ตรงนี้
จะมีรู้ไม่กี่คน ครับคือดินตรงนี้มันลึกเพราะอะไรครับเพราะดูจากนี่ก็เป็นย่าตามปกติ
ดินตรงนี้ลึกเพราะว่าเขาขุดไปถม ที่บ้านเขา
น้องปอยเป็นลูกสาวคนสุดท้องค่ะเป็นผู้พิการทางการได้ยินแล้วก็พูดไม่ได้ตั้งแต่เกิดนะคะ
แต่เป็นเด็กเรียนดีเป็นที่รักของเพื่อนน้องปอยเสียชีวิตคนในครอบครัวเสียใจมาก
เพื่อนก็เสียใจมากค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ครอบครัวจะทำพิธีชาปนกิจศพน้องปอยในวัดที่หมู่บ้านนะคะ ครับ